บอกว่ายังอยู่ในบรรยากาศของความโศกเศร้านะคะ
เมื่อคืนนี้นะคะมีงานสวดอภิษฐรรมศพนะคะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว
ที่สาราสามวัดปริวาสราชสงครามแถวพระรามสามเนี่ยค่ะ
ซึ่งมีคนบันเทิงเดินทางมาไว้อะไรกันแน่นวัดเช่นเคยค่ะ แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าคุณแนนภรรยาและครอบครัวดีเจโกเนี่ยยังอยู่ในการเศร้าโศกเสียใจนะคะ ดูตามภาพค่ะ คือไม่ว่าแข
ไปใครมาเนี่ยค่ะก็จะมาคือมาให้กำลังใจอะนะคะ พอถึงก็คือคุณแนนก็ร้องไห้หยุดอย่างเห็น ที่เห็นที่ภาพเนี่ยค่ะคุณโอปอค่ะ อืม มากอดอืม

จนทุกคนต้องสวมกอดคุณแนนด้วยความเห็นใจจากก้นบึ้งของหัวใจเลยนะคะ
ศิลปินที่มาร่วมงานเมื่อคืนนี้นะคะก็มีทั้งคุณโอปอล์ค่ะ
มากับลูกแล้วก็ภรรยาด้วยนะคะรวมไปถึงคุณว่านธนกิจนะคะ
ก็มามากมายจริงคือมาหลายคนนะคะ
คือไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าน้องมีปัญหาอะไรนะคะ

ไม่กล้ามาสัมภาษณ์เลยเพราะว่ากลัวร้องไห้นะคะ
เช่นเดียวกับพี่เช้านะคะต้องบอกว่า
คือพี่เช้าเนี่ยเราก็เพิ่งทราบว่า
คือเขาจัดรายการเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ

จบรายการ จะโทรหา เพราะว่า ก่อนเข้า รายการ เจก็เลยถามว่าโฟ มีอะไรบอกว่า ผม

คือจะโทรหาไป confirm ว่าเอานะอะไรอย่างนี้

คือตอนที่แบบโทรตอนประมาณแบบสิบโมงแล้ว
เกิดเหตุประมาณแบบเที่ยงมันช็อกเหมือนกันนะ

ก็ร้องไห้แล้วก็ฟุบหน้าลงไปเลยค่ะ
คือไม่รู้จะพูดยังไงเรามันพูดไม่ออกนะคะ
ให้กำลังใจเพลงเศร้าด้วยความคิดถึงด้วยนะคะ

ผมจะจัดรายการให้ดีเหมือนเฮียเลย
ทุกครั้งตอนนี้เสียงมันก็ยังกล้องอยู่ในหัวว่า
ห้องจัดรายการอยู่ประมาณ สองสาม ครั้ง
มันเยอะมากครับเยอะอย่างที่ตั้งแต่ในชีวิตนี้
นี่คือมีแต่คนที่รักมึงอะไรอย่างนี้

เหมือนตัดเพาะเล็กเลยครับว่ามีแต่คนรักพี่นะ
ความรักที่เขามีให้บางทีเขาอาจจะไม่ได้แสดงออก
หรือมีข้อความใดๆมา นะคะ ซึ่งวันนี้พี่เป้จัดรายการนะคะ ก็คือลากเก้าอี้ตัวหนึ่งมาเลย แล้วก็บอกว่าให้เอ่อคุณดีเจโกมาจัดรายการด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีงานฌาปนกิจตอนประมาณสี่โมงเย็น